คุณผู้ชมคะสามีโมโหภรรยาโทรหาสามสิบสายไม่รับ
เพราะว่าไปนั่งกินเหล้ากับเพื่อน
ก็ปรากฏว่าก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วไปอารวาสกลางวงเล่าค่ะ
ล่าสุดเนี่ยนะคะภรรยาก็ออกมาเปิดใจเรื่องนี้
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
ที่เห็นอยู่นั้นคือปืนแก๊ปยาวไทยประดิษฐ์นะ
ข่มขู่ด้วยนะคะแล้วก็ตบตีทำร้ายนางมายุรีหานเชิงชัยนะครับ

คือภรรยาเนี่ยล่าสุดเปิดใจบอกเขา
เขานั่งพูดคุยกันกับญาติ
ไม่ได้ดื่มเหล้ากับเพื่อนอย่างที่เข้าใจ
แต่สามีเนี่ยไม่ถามไม่พูดไม่จาเลยมาถึงก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ

แล้วล่าสุดเนี่ยก็ยังเห็นขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง

เธอบอกว่าอยากให้มอบตัวกับตำรวจโทษจะได้ลดลง
แต่ถ้าจะให้อภัยตอนนี้ยังไม่ได้
ไม่กล้ากลับไปอยู่ด้วยแล้วเพราะว่ายังกลัวอยู่ค่ะ
น้องไม่ฝันว่าแกจะกล้าทำอะ มีแต่ญาติพี่น้อง มายังไม่พูดคุยเลย
มากระหน่ำตีเรามันก็ไม่ใช่อะ มันไม่ใช่ผู้ชายแล้ว ครับ
ถ้าไม่ตีมันก็ตายอยู่แล้วคนอยู่ไม่ถึงร้อยปีหรอก
เราก็โตแก่จนปูนนี้แล้วไง ไม่ต้องมาใช้อารมณ์ตัดสินปัญหา พอเรื่องมันเกิดมาไหม มันย้อนคืนเวลาไม่ได้เลย สามีหายโกรธหรือยังอะป่านนี้นะคะ รู้สึกตัวได้สติหรือยังในอูนะคะในหัสดีจอมใจที่อยู่ในอืม
คลิปเนี่ยค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือลูกสาวของนางมายุรีค่ะ คุณอริสานะคะ คุณอริสาบอกว่าในหัสดีไม่ใช่พ่อแท้ๆนะ เป็นสามีใหม่ของแม่แล้วอยู่กันมา หก ปีแล้ว ก็เหมือนคนในครอบครัวนี่แหละ แต่นี่มันเรื่องเล็กน้อยอะไม่รับโทรศัพท์อะถึง อ่า
บอกรู้สึกเสียใจไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดแหละนะคะ
ปรากฏว่านายหัสดีก็ติดต่อขอมอบตัวกับตำรวจวันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยว
ก็คงจะมีการสอบปากคำแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ก็มีสามข้อหานะคะที่ตำรวจเตรียมแจ้ง
ก็คือพกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะนะคะ
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครอง
แล้วก็ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ
แต่ดูในในคลิปภาพจากกล้องแล้วน่ากลัวจริงนะคะ
ยิงขู่ยิงใกล้ แบบนั้น เข้าไปโดน ไปแล้วดูไม่จืดเลยแหละ กลางวงเลยนะคะ อืม ค่ะ